ส่วนเรื่องนี้พาคุณผู้ชมไปชนบุรีค่ะแหมเรื่องนี้ต้องตามกันเลยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นกับหญิงสาวชาวรัสเซียคนนี้ค่ะ
คือเธอถูกคนร้ายทุบแล้วก็ลากเข้าไปในป่าที่เห็นอยู่เนี่ยคือวิ่งนะคะ
วิ่งออกมาขอความช่วยเหลือคนที่เธอเจอเธอคนแรกเนี่ย
บอกโอ้โหสภาพเธอคือสะบักสบอมอะ

วิ่งออกมาจากป่าตอนกลางคืนมาโบกรถขอความช่วยเหลือค่ะ
เป็นนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียชื่อว่า
คุณเอลี่นาวายซูโคว่าอายุสามสิบแปดปี
วิ่งหนีคนร้ายออกมาจากอ่างเก็บน้ำมาประชัน

ขอความช่วยเหลือจากรถที่วิ่งผ่านไปผ่านมา
จนกระทั่งมีพลเมืองดีขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาเห็น

แต่เขาบอกเธอเนี่ยพูดจาไม่รู้เรื่อง
แล้วอยู่ในอาการหวัดระแวงหวัดกลัวตลอดเวลาค่ะ
คุณเอลิน่าอยู่ในสภาพสะบักสะบอมสวมชุดออกกำลังกาย
ไม่ได้สวมรองเท้ามีเศษดินเปื้อนเต็มตัวเลยค่ะ
ตามตัวมีบาดแผลถลอกศีรษะแตกหลังท้ายถอยนะคะ
คิ้วขวาแตกขอบตาสองข้างบวมปูดเลยค่ะ
เจอเสร็จแล้วก็ต้องรีบประถมพยาบาลแล้วนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลบางละมุง
ชาวบ้านคือคุณสุรพลบุตรดาที่เป็นคนพบเธอคนแรกเนี่ยบอกว่า

เห็นเอลิน่าวิ่งหน้าตาตื่นออกมาจากป่าละเมาะในซอย
สภาพเลือดไหลท่วมหน้าเลยเนื้อตัวมอมแมมพูดจาฟังไม่รู้เรื่อง
เขาเลยโทรหาตำรวจนะคะให้มาช่วย
ตำรวจสอบสวนแล้วบอกว่าเอลิน่าเป็นครูสอนภาษาอยู่โรงเรียน
สอนภาษาย่านซอยเขาตาโลห่างจากตรงนี้ประมาณเก้ากิโล
แล้วเธอมักจะมาวิ่งออกกำลังกายรอบอ่างเก็บน้ำมาประชัน

ส่วนที่เธอถูกตีหัวแล้วลากเข้าป่าไปทำร้ายเนี่ย
ตำรวจบอกว่าไม่น่าจะเป็นการชิงทรัพย์นะคะ
เพราะเขาตรวจดูแล้วทรัพย์สินของเอลิน่ายังอยู่ครบ
ทั้งมือถือกุญแจรถเป็นแต่ว่าคนร้ายเนี่ยดูจากรูปการณ์แล้ว
ไม่น่าจะมีคนเดียวน่าจะมีมากกว่าหนึ่ง
เนี่ยค่ะความคืบหน้าของคดีนี้ภูมิกับสพนปลือค่ะ
ลงพื้นที่ไปหาเบาะแสของคนร้ายแล้วก็ดูผลตรวจร่างกาย
ของโรงพยาบาลบางละมุงเบื้องต้นคนร้ายไม่ได้ประสงค์ต่อทรัพย์
อาจจะพยายามก่อเหตุอาณาจารย์ผู้เสียหายค่ะ
เนี่ยค่ะตรงนี้คืออ่างเก็บน้ำมาประชันนะคะ
จริงตรงนี้คนเขาก็จะมาวิ่งออกกำลังกายกัน
ช่วงเช้าช่วงเย็นบรรยากาศดีนะคะ
ส่วนผลตรวจจากโรงพยาบาลตำรวจบอกว่า
ไม่พบร่องรอยการถูกประทุษร้ายทางเพศ
มีแต่บาดแผลตามร่างกายจากการต่อสู้กัน
อาการของผู้เสียหายตอนนี้ออกจากโรงพยาบาล

เร่งให้ตำรวจลงพื้นที่แล้วไปดูกล้องวงจรปิด
ไปดูทุกตัวตรงจุดเกิดเหตุนะคะ

แล้วจะติดตามคนร้ายมาดำเนินคดี
ล่าสุดค่ะเอลิน่าเข้ารักษาตัว

เพราะว่าเธอปวดหัวและเจ็บตามแผล

คุณหมอให้รักษาตัวแล้วก็ดูอาการให้ยาฆ่าเชื้อ

และอาสาล่ามชาวรัสเซียรอร่วมสอบปากคำนะคะ

แต่ตำรวจก็รอเพื่อที่จะสอบปากคำอยู่ค่ะ